วิธีการก็คือหลอดท้องช้างไปเลยจ้า
นี่ค่ะเราเห็นเลยนะคะว่าคุณแม่กำลังอุ้มเด็กทารกเพิ่งคลอดเนี่ย

ว่ากันว่าการที่พาเด็กที่เกิดใหม่มาลอดท้องช้างเนี่ยนะคะ
จะทำให้เด็กนี้เลี้ยงง่ายแล้วก็โตไว
เป็นความเชื่อที่ชาวบ้านในพื้นที่นี่นะคะ
เขาก็ทำกันมายาวนาน
เรียกกันว่าพิธีลอดท้องช้างเพื่อความเป็นสิริมงคล

แล้วก็มีควานช้างนั่งคุมอยู่ข้างบนเนี่ยนะคะ
ช้างก็ยืนนิ่งให้ความร่วมมือดีมากเลยนะ
แล้วช้างในรูปสร้างสง่างามจริง
เนี่ยเขาก็ประกอบพิธีกันแบบนี้นะคะ

แต่ สมัยเด็กลอดท้องช้างเนี่ย

ตัวเมียนะล่อตัวผู้ เออเหมือนตัวนี้เหมือนกัน ล่อตัวผู้
ตัวนี้ชื่อว่าสีดอขุนเงินเป็นช้างเพศผู้นะคะแต่คุณผู้ชมเชื่อไหมว่าไม่ใช่แค่เด็ก ๆผู้ใหญ่อยากจะไปอืม

ลอดท้องช้างก็จะทำให้รู้สึกว่ามีกำลังใจ
ในการสู้ต่อไปได้เช่นกัน
อีกหนึ่งความเชื่อที่มีกันมายาวนานนะ

ที่นำคลิปดีแบบนี้มาเผยแพร่ด้วยจ้า

ลอดท้องช้างลอดท้องเต่าก็มีแล้ว
แต่บางทีมันหายากแบบวิธีการแบบนั้น